สถานการณ์ช่วงนี้หลายคนอยากไปไหนก็ไปแบบทิพย์ไปก่อน
เที่ยวทิพย์ไปก่อนเดี๋ยวดูตลอดข่าวกับเรา
อย่างที่ฉันก็อยากจะพาไปที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ

นะคะนั่นก็คือผาหมออีแดง

ช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าทะเลหมอกสวยมากเลยนะ
แต่ยังไปไม่ได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปดูกับตลอดข่าวเราก่อนค่ะ
นี่ดูเลยดูเลย
มุมนี้ขอขายขอพรีเซนต์เลยค่ะ
คือที่มันเกิดเป็นทะเลหมอกแบบนี้
มองไปแล้วโอ้โหขาวโพลนไปหมด
เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนมันตกค่ะ
ฝนตกก็เลยทำให้อุณหภูมิลดลงต่ำสุดถึงยี่สิบสามองศาเซลเซียส
พอมันเจอกับแสงแดดเจอกับลม
ก็เลยกลายเป็นเหมือนเมฆหมอกแบบนี้ค่ะ
ที่นี่คือจุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
งดงามจริงคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ดิฉันว่านะถ้าได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันคงสบายอกสบายใจขึ้นมาทันที
เป็นภาพที่อยู่ในโปสเตอร์อยู่ในปฏิทิน
คือถ้าไปถึงต้องถ่ายภาพมุมนี้เลยจริง
แล้วก็มองไปสุดลูกหูลูกตา
คุณผู้ชมจะเห็นภูเขานะคะ
แล้วก็เห็นวิวไกลซึ่งก็คือประเทศเพื่อนบ้าน

มากมายนะวิวสวยแบบนี้
แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้ายังคงน่าเป็นห่วง
ตอนแรกทางอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเนี่ย
เขาจะเปิดแล้วช่วงกรกฎานี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมก็คงต้องขยายเวลาการปิดให้เข้าชมไปอีก

เพราะฉะนั้นสายเที่ยวอดใจรอนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวขอทรศรีสะเกดเนี่ย

เราก็ชมผ่านตลอดข่าวไปก่อนแล้วกัน
สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยไปเที่ยวกันนะ